ต่อกันที่บ้านนี้นะคะใครหลายคนถ้าได้ติดตามไอจีคุณสงกรานเนี่ยค่ะ
ก็จะได้เห็นภาพน่ารักของคุณพ่อคุณลูกนะคะคู่นี้ค่ะ
ซึ่งก็พักนึงแล้วโควิดไม่ได้เจอกัน
กลับมาเจอกันอีกนะคะก็มีภาพสุดอบอุ่นแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ซึ่งเป็นภาพนะคะที่หนุ่มสงการเนี่ยเขาโพสต์รูปคู่กับน้องปีใหม่นะคะ

ซึ่งเป็นภาพระหว่างที่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกสาวตัวน้อยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เขียนแคปชั่นผ่านรูปถ่ายไว้ว่าแบบนี้นะคะ
จากสถานการณ์โควิดช่วงก่อนหน้านี้นะคะทำให้เจ้าตัวไม่ได้เจอลูกสาวนานหลายเดือนเลยล่ะค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ก็มีโอกาสได้เจอกับลูกสาวนะคะก็พาเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์เทนนิสค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นกีฬาโปรดของน้องปีใหม่แล้วโอ้โหปีใหม่นี่สุดยอดเนาะ

รวมไปถึงนะคะยังได้พาน้องไปทานเมนูโปรดอย่างลาดด้าด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านคุณปู่ภัยวงด้วยก็เหอเหมือนกันค่ะ
แชร์โมเมนต์นะคะระหว่างพ่อลูกลงไอจีค่ะ
ซึ่งคลิปที่คุณปู่ถ่ายไว้เป็นช่วงที่หนุ่มสงการและน้องปีใหม่เล่นกันตามภาษาพ่อลูกนะคะ
บอกเลยนะคะว่าคู่นี้เขาแบบว่าเป็นเลือดสายลุย
จริงค่ะเอาไปชมคลิปหน่อยค่ะ

แล้วเลย
ได้เลยไม่ได้เลยนะท่าเตะท่าเตะมีแวว โอ้โห สุดยอดมากเตะสูงมากลูก
เอาอีกนะคะซึ่งสงสัยคุณพ่อต้องเตรียมส่งนอกจากเทนนิสแล้วนะคะ
เห็นบอกว่าคุณย่าเนี่ยเอ่ยปากชมด้วยนะคะว่าลีลาเตะของของหลานเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นยุคเราอะนะคะจีจ้านะเนี่ย
โอ้โหราชินีหนังบู้ได้เลยนะคะสุดยอดมากจริงเลยอะ
มีแววนะเก่งรอบด้านจริงนะคะสำหรับปีใหม่คุณผู้ชมค่ะ